นี่ก็ต้องชื่นชมกู้ภัยที่อุดรธานีนะครับ
มีชาวบ้านเขาทำจี้เพชรเนี่ย
มันหายในสระน้ำสระน้ำนี่

เล็กค่ะนิดอ่าแล้วสระน้ำ

นี่กู้ภัยเข้ามางมน้ำหากันให้นะฮะ

ทีแรกจะถอดใจอยู่แล้วคิดว่าโอ้สงสัยไม่เจอแน่
แต่เพชรก็มีมูลค่าทางใจของเจ้าของด้วยแหละ

แต่มูลค่าทางใจคืออดีตสามีที่เป็นชาวต่างชาติเคยให้เอาไว้
นี่ฮะเจ้าของบอกวันนั้นวัวมันลงไปในสระ

ก็พยายามจะไปจูงวัวขึ้นมาจังหวะ
วัวมันเกี่ยวไปเกี่ยวมาโดนจี้
จี้เพชรที่ที่คล้องคออยู่เนี่ยมันหล่นหายไปเลย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเจ้าของจี้เพชรหนึ่งกระหลัดมูลค่าแสนสี่นี่นะฮะ
ขวัญทิพย์นะครับเป็นชาวบ้านบ้านค้อเขียวตะมนต์บ้านดุงที่จังหวัดอุดรธานี
นี่ทางประดาน้ำของกู้ภัยสว่างเมธาบ้านดุง
หรือทีมประดาน้ำคำชโนธนะฮะวันนี้มาช่วยค้นหาให้นะครับ
ภารกิจค้นหาเนี่ยตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง สิบหก นาฬิกานะ
ชั่วโมงกว่าสุดท้ายหาจนเจอ
ทีแรกเนี่ยหมดหวังแล้วคิดว่าจะไม่เจอนะ
เม็ดมันแหมขนาดเท่ากับกระดุมอะกระดุมเสื้อ
นี่ฮะโอ้โหแล้วดูสระน้ำเมื่อสักครู่นี้
ขอดูสระน้ำที่แบบกว้างใหญ่หน่อยนะ
สระน้ำแห่งนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ยาวหกสิบเมตรกว้างสี่สิบเมตรลึกหนึ่งถึงสองเมตร
จี้เพชรตกลงไปเนี่ยจุดที่เป็นจุดริมบ่อที่ห่างจากริมบ่อเนี่ย
สักหนึ่งถึงสองเมตรนะ

อ่ายี่สิบสองมิถุนายน
คุณขวัญทิพย์ก็ลงไปในสระเพื่อจะลากวัวขึ้นมา
แล้วถูกเขาวัวมันเกี่ยวจี้เพชรที่ห้อยคอไว้จี้มันตกลงไปในน้ำ
ตอนนั้นตกใจมากเอาวัวขึ้นมาแล้วลงไปหาจี้เพชรแล้ว
งมหาเองมันยังไงมันก็ไม่ได้ไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงครับ
ลูกสาวมาบอกบอกแม่รู้จักกู้ภัยอยู่
เดี๋ยวลองถามพี่เขาให้ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น
ทีมกู้ภัยมานะครับมาช่วยกันหาอยู่สองสามชั่วโมงแรก
ก็ยังไม่เจอทีแรกเริ่มจะถอดใจ
บนบานสารกล่าวไปถึงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ธรณีขอให้เจอ
ไปจนถึงสี่โมงเย็นก็ยังไม่เจอ
ตอนที่ถอดใจไปแล้วนะ กู้ภัยบอกขอดูอีกทีนะ
ไปตรงจุดที่ตกนี่แหละนะขอดูอีกทีนึงสุดท้ายเจอนะฮะอ่า
นี่ติไปคุยด้วยนะครับเอาลองฟังหน่อยนะครับ
ก็นั่งรอลุ้นอยู่ตั้งนาน สามสี่ชั่วโมงก็ถอดใจ
ก็ เออ ยังไงปู่ก็ช่วย ถ้าเป็นของเราเราต้องได้คืน
เขาก็มีความ อดทน ความอดทนใช้ความพยายามสูงมาก
เพราะว่าก็ดำอยู่ตั้งนานเนอะ สี่ห้าชั่วโมง

ส่วนทีมกู้ภัยที่มาช่วยเหลือเนี่ยนะครับบอกว่าข้อมูลตอนแรกเนี่ยนะ
ที่ทางลูกสาวเจ้าของจี้เพชรบอกมาเนี่ย
ก็คิดว่าเออมันคงจะขนาดไม่เล็กมากอ่าก็คิดว่า

พอมาถึงแล้วมาเจอข้อมูลที่แน่ชัด

ก็เลยคิดว่าโอกาสที่จะเจอเนี่ยเหลือแค่สัก
แต่ก็วางแผนในการค้นหากันอย่างเต็มที่ตีวงงมค้นหาจากจุดที่ตกก่อนนะฮะ
สุดท้ายก็ขอดูอีกครั้งในจุดที่ตกหลังจากที่ตีวงไปทีแรกแล้วไม่เจอนะฮะ

ก็พากัน หุมเข้าไปใน หาตะฝั่ง เรื่อย

เป็นไง เห็นอะไรไหมในใต้น้ำ? นำงม
ส่วนมากจะเป็นหอยครับหอยกับหิน
เข็มในมหาสมุทรก็อาจจะได้นะ ใช่ไหม มันก็ยากจริงแหละ

นี่เจ้าของก็มายกมือไหว้ขอบคุณเลยนะฮะ โอ้สุดยอด
กู้ภัยจริง คืออย่างถ้าเป็นสระว่ายน้ำทั่วไปยังยังพอจะเห็นใช่ไหม ใช่

พื้นข้างใต้มันยังไงเป็นกระเบื้องสระอะไรอย่างนี้
อันนี้สระน้ำธรรมชาติอะสุดท้ายเจอนะครับ ค่ะ